ไหวไหมไหวไหมไหวไหมไอ้ทิศข้ารู้ว่าเอ็งติดแต่ไอ้ทิศเอ็งไหวไหม

ดูสิต้องขนทุเรียนออกจากสวนไปซะหน่อย

ตรงนี้มา นะครับ ช่วงนี้

ออกจากสวนซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้ฝนตกเยอะ

สูญเสียทางเศรษฐกิจให้กับสวนได้

ชาวที่ อยู่ในพื้นที่ภาค
ตะวันออกช่วงนี้ฝนก็ตกสะสมเยอะเหมือนกัน
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
เมื่อวานนี้โอ้โหฝนในกรุงเทพตกทุกพื้นที่ตกหนักตกนานด้วย

เช้านี้ยังท่วมอยู่เลยนะฮะบางจุดบางพื้นที่
เมื่อวานนี้มีการเตือนแล้วนะครับที่เอามาเตือนว่าฝนจะเพิ่มขึ้น
เวลามีการประกาศว่าฝนเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับฝน
ภาคเหนือจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอ่าฝนอีสานจะเพิ่มขึ้น ฝนใต้จะค่อยๆลดลง แต่ว่าสิ่งที่จะเข้ามาแทนฝนในพื้นที่ภาคใต้ก็คือคลื่นลมแรง ครับ
ดังนั้นเตรียมตัวดีสุดสัปดาห์นี้จะไปเที่ยวไหนทำอะไร

คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะครับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศก็พบว่าขณะนี้เอง
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็จะค่อยเพิ่มขึ้นนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เหนืออีสานตอนบนฝนหายไปนะครับ
ฝนตอนล่างตกเพิ่มอย่างต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
แต่ว่าหลังจากนี้ฝนใต้ก็จะค่อยลดไปไปเทหนักในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนแทนนะครับ
ซึ่งนี่เป็นภาพดาวเทียมขณะนี้ครับก็พบว่าฝนมีการกระจายตัวจุดใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
คือในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนนะครับค่อยเคลื่อนขึ้นไป
บริเวณทางเวียดนามก็จะพบว่ามีจุดที่มีฝนตก
ดังต่อไปนี้นะครับ จังหวัดตาก อุตรดิตถ์ ชัยภูมิ อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี
ส่วนบริเวณตอนกลางก็ประกอบไปด้วยกาญจนบุรีชุมพรระนองภาคใต้เนี่ยนะครับ
ในบริเวณฝั่ง อ่าวไทยก็มีสุรัตธานีนครศรีธรรมราชนะครับฝั่งอันดามันกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
พื้นที่เหล่านี้ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวหรือว่าจะเดินทางออกไปส่งลูกไปโรงเรียนไปทำงงทำงานเนี่ยนะครับตรวจสอบดีๆนะครับ
โดยเฉพาะภาคใต้บริเวณตอนกลางถึงตอนล่างก่อนหน้านี้เนี่ยมีฝนตกสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็จะทำให้มีบางจุดบางพื้นที่มีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นถ้าหากดูภาพภาพนี้เป็นภาพฝนเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมา
ก็จะพบว่าภาคใต้ตอนล่างนะครับไปจนถึงตอนกลางฝั่งอันดามันเนี่ยมีกลุ่มฝนสีแดงๆก็คือฝนตกหนักนะครับเข้ามาปกคลุมอยู่
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอยู่ในภาวะเสี่ยงหน่อยนะครับที่จะเจอเรื่องของภัยทางธรรมชาติถ้าหากมีฝนตกในวันนี้อีก
ส่วนนี้เป็นอุณหภูมินะครับถ้าหากไปดูที่บริเวณอ่าวไทยเนี่ยนะครับจะพบว่ามีสีส้มปรากฏอยู่
ซึ่งสีส้มเนี่ยนะครับคืออุณหภูมิน้ำทะเลที่มีความสูงนะครับซึ่งอุณหภูมิสูงแบบนี้เนี่ยนะครับ
ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่อาจจะทำให้ในบริเวณที่มีลักษณะเป็นอ่าวแบบนี้
มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของพายุหมุนเรื่องของพายุงวงช้างเกิดขึ้นได้นะครับ
ถ้าหากมีฝนตกใหม่อากาศเย็นไปเจอกับอุณหภูมิน้ำที่มีอุณหภูมิสูง
ก็มีโอกาสที่จะเกิดสถานการณ์ดังกล่าวได้ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณที่เวิ้งอ่าวแบบนี้ก็ต้องระวังกันหน่อย
อุณหภูมิทั่วไทยเช้าวันนี้ก็จะพบว่าอากาศเย็นสบายนะครับ
เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณบ่ายสองนะครับก็จะพบว่าภาคเหนือครับ
สังเกตว่าอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนักนะครับเมื่อเทียบกับภาคอื่น
ภาคกลางอย่างกรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาแต่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเช่นเดียวกับอีสานตอนบน
นั่นก็หมายความว่าวันนี้ในภาคเหนืออีสานตอนบนเนี่ยนะครับหลายพื้นที่เลยก็จะมีลักษณะฟ้าอึมครึมอึมครึม
ส่วนสถานการณ์พายุนะครับพายุสองลูกที่จับตากันไปก็ขึ้นฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกาหลีแล้วก็ที่ญี่ปุ่นส่วนอีกหนึ่งลูกที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในบริเวณไต้หวันนะครับ
ก็เป็นพายุที่มีการก่อตัวขึ้นแล้วก็อยู่ใกล้เมืองไหนของเรา
ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ยกแนวฝนเนี่ยนะครับ
เลื่อนที่จากบริเวณตอนล่างประเทศไทยขึ้นมาบริเวณทางตอนบนประเทศไทยนะครับ

คลื่นสีชมพูนี่คือช่วงเย็นวันนี้นะครับ

ประชิดติดแนวชายฝั่งตอนบนจนถึงตอนกลางของฝั่งอันดามัน

คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับสิบสองชั่วโมงนี้
บนแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ฝนก็ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปจาก ดับเบิลยู เอ็ม App ก็บอกว่าเนี่ยช่วงเที่ยงฝนจะเริ่มตกในบริเวณภาคอีสานตอนล่าง
กลางตอนล่างนะครับภาคตะวันออก
หลังจากนั้นช่วงไปบ่ายแก่
ก็จะเริ่มเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย

ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างฝนลดลง
ซึ่งนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศในวันนี้
แล้วก็ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์สถานการณ์ก็จะมีลักษณะคล้ายแบบนี้
นะครับในพื้นที่ภาคเหนือก็ระวังเรื่องฝน

หลักนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไประวังทุเรียนผมก่อน
เมื่อกี้เห็นเขาทำกันที่ยกผลไม้ข้ามคลอง

นี่ลูกน้องอยู่ไหนอะมายังเนี่ย

ไป โอ้โหตัวขาวมากเลยนะ